ไปต่อกันที่กระบี่เลยนะคะมาเตือนเรื่องของอุบัติเหตุค่ะ
มันมีรถบิ๊กไบท์คันหนึ่งขี่ตัดหน้ารถเก่งที่กำลังจะเลี้ยวเข้าบ้าน
โอ้โหคุณผู้ชมคะรถชนประสานงากันเลย
คนขี่บิ๊กไบท์เนี่ยกระเด็นจากจุดเกิดเหตุไปไกลประมาณสิบเมตรนะคะ
บาดเจ็บเยอะเหมือนกันแต่คุณรู้ไหมว่าเขารอดมาได้เพราะอะไร
เพราะอะไรคะ หมวกกันน็อกคุณ
เนี่ยชนแรงแบบนี้เลยดูจังหวะนี้มันคือการชนประสานงาเลยครับ
คือคนที่ขับรถยนต์เนี่ยเป็นผู้ชายวัยประมาณหกสิบปี
เขากำลังจะเลี้ยวรถเข้าบ้านเขาก็มุ่งตรงมาแล้วก็ชะลอรถเปิดไฟเลี้ยวขวาแล้ว
ปรากฏว่าบิ๊กไบท์คันนี้ค่ะขี่มาจากอีกฝั่งนึงแล้วก็ไม่รู้อีท่าไหนแหละ
ชนประสานงาด้านหน้ากันจังจนคนขับกระเด็นแบบนั้นเลยนะคะ
คนที่ขี่บิ๊กไบท์คือนายโยวานีฟาราสต้าค่ะ
สภาพก็เลยแขนซ้ายหักต้นขาขวาก็หัก
แต่อย่างที่บอกค่ะเพราะเขาสวมหมวกนิรภัยก็เลยไม่เจ็บหนักมากไปกว่านี้
นายสมศักดิ์นกแก้วผู้เห็นเหตุการณ์เล่าเลยบอกว่า
ตอนเกิดเหตุผมยืนอยู่หน้าบ้านพอดี
บ้านมันอยู่ตรงข้ามกับจุดเกิดเหตุเลย
ก็เห็นว่าเก๋งมุ่งหน้ามาจากสามฝั่งขออภัยฝั่งสามแยกนาไทย
พอถึงจุดดังกล่าวก็เห็นเขาชะลอรถเปิดไฟเลี้ยวจะเลี้ยวขวาเข้าบ้าน
ส่วนบิ๊กไบท์นู่นมาแต่ไกลเลยสามแยกควนกินน้ำ
แล้วก็พุ่งชนประสานงากันอย่างจัง
คนขี่บิ๊กไบท์กระเด็นไปไกลตกในป่าริมทางเนี่ยนะคะ
รถก็อย่างที่เห็นสภาพแล้วค่ะพังยับเยินเลย
ชาวบ้านก็เข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บแล้วก็ประสานกู้ภัยอบตอ่าวนาง
ให้รับตัวส่งต่อไปที่โรงพยาบาลกระบี่นะคะ
ตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวต้องเชิญตัวคนขับทั้งรถเก๋งแล้วก็บิ๊กไบท์นี่แหละ
สอบสวนอีกครั้งหนึ่งจะได้ทำสำนวนแล้วก็ดำเนินคดีต่อไป
คุณผู้ชมนี่เขารอดได้เพราะหมวกกันน็อกแท้เลย